โอ้โหร้อนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในโลกออนไลน์

แฮชแท็กนิกกี้ก้อยเนี่ยขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่ง

หลังจากที่มีข่าวลือว่าคู่รักบางคู่เนี่ยจะรักร้างแล้วหรือเปล่า

คุณก้อยก็คือน้องผู้หญิงชุดสีเหลืองเนี่ยนะครับ

สาเหตุถ้าพูดภาษาง่ายๆชาวบ้านเลยก็คือ

คุณก้อยอรัชพรกับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเนี่ยนะฮะ

ก็เลยตัดสินใจถ้างั้นแยกทางกันดีกว่า
คุณนิกกี้บอกว่าคบหาดูใจกับคุณก้อยมาเกือบสามปี

เพราะว่าคุณแม่ของน้องก้อยก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ว่าไม่เคยนอกใจและนอกกายน้องก้อยเลย
ตั้งแต่คบกันจะไปไหนจะบอกกับน้องก้อยตลอดเวลา
แล้วสุดท้ายสองคนนี้คือจบกันด้วยดีนะครับ
จับมือกันแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่สาม

รู้ว่าจริงๆเราสองคนก็คือเลิกกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเลิกกันด้วยดี ผมก็พูดได้ต่อหน้าน้องก้อยเลยแล้วก็แม่ที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยตั้งแต่วันที่ผมคบกับก้อยนะตั้งแต่ วัน ที่แบบว่าตัดสินใจเป็นแฟนกับน้องก้อยนะเกือบสามปีแล้วไม่เคยนอกใจแฟนแม้แต่ครั้งเดียวแม้กระทั่งนอกกายหรือไปนวดไม่เคยเลยหรือว่าไปเที่ยวตามผับอะไรเงี้ยไม่แทบจะไม่เคยโกหกน้องนะขอตลอดทุกครั้ง ตัดสิน ใจจะ คบ เลิกกันไม่มีเรื่องมือ
ก็เป็นนิสัยของเราล้วนๆที่เรารู้สึกว่าเราปรับกันมาถึงจุดที่เราเรา เออไปต่อไม่ได้แล้ววัน
เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นอาจจะกลับมาหรือไม่ได้กลับมา

แต่ถ้าวันหนึ่งที่มันถ้าเขามีคนใหม่หรือ ว่าหนูมีคนใหม่ อืม
มันก็คือเราก็สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องให้เกียรติ ชีวิตที่จะต้องไป ต่อ นะวันนี้มันก็ยังเป็นเพื่อนกันค่ะ ครับอืมอืม ใช่นี่คือความในใจของทั้งคู่ที่วันนี้ก็ชัดเจนนะฮะเลิกกันด้วยดีโดยที่ไม่ ค่ะ
ปัญหามือที่สามก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ในการ move on ครั้งนี้ครับ